คุณผู้ชมคะคือเดี๋ยวนี้หลายบ้านเขาจะมีกล้องวงจรปิด
แล้วข่าวที่เราเล่ากันมาหลายๆครั้งจะมีลักษณะขอใช้เรียกโจรโรคจิตเลยก็แล้วกัน ฮะอื
มักจะเข้าไปในบ้านที่เขาจะชอบมีพวกชุดชั้นในแขวนใช่ไหมครับ
แล้วเข้าไปไปทำอะไรคุณคิง ก็ไปขโมยออกมาบ้างเอาไปขายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปดงไปดมงานนี้เขาบอกว่าชุดชั้นในเนี่ยธรรมดาไปแล้วค่ะ
รายนี้เขาโดนอะไรแล้วโจรรายนี้ไปดมอะไรไปดูค่ะ

โอ้เป็นยังไงคะคุณผู้ชาย
โอ้ เป็นยังไงคะคุณ
คือดมทำไมก่อนดมรองเท้าเนี่ยคือคุณจะมาพิสูจน์กลิ่นอะไรแล้วคือดนตรีเนี่ยทำไมมันตื่นเต้นมีโผล่ใจขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหแบบรู้ละทึกมากเลยมันก็คุณจะต้องตื่นเต้นนะคุณดูวิธีการเข้ามาของเขาน่ะปีนเข้ามาค่ะแล้วก็ปีนกลับไปทางเดิมดมชุดชั้นในด้วยค่ะตอนเข้ามาปุ๊บขอดมก่อนชุดชั้นในพอดมเสร
เขาไม่ดมอย่างเดียวเขาเลียด้วยค่ะ เขาเลียรองเท้าด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าพี่เขาพยายามจะพิสูจน์ว่ารองเท้านั้นเป็นหนังแท้หรือเปล่าแต่อย่างใด ฮะ เฮ้ยพี่พี่เป็นอะไรมากปะเนี่ย เออโทษนะครับส่งไปที่ร้านให้พิสูจน์ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปดมเองหรือว่าเลียเองฮะ ค่ะแล้วมันเกิดจริงๆแล้วถามว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่บ้าน

แล้วถามว่าชุดชั้นในที่เขาดมอะพี่เอาไปทำอะไรหมดโอ้ยเอาไปทิ้งหมดแล้วค่ะ
เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็คือตอนนั้นเรายังไม่มีกล้องก็เลยไม่ได้แจ้งตำรวจ มาอยู่ครั้งหนึ่งก็คือมานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะพี่ อ่า แล้วก็ทีเนี้ยพอหลังจากนั้นหนูก็เลยติดกล้องเลยก็เลยเห็นเป็นหลักฐานก็เลยเอาไปแจ้งตำรวจ กลัวค่ะพี่ กลัวค่ะ ทุกวันนี้ก็ยัง ครับ
กลัวอยู่เมื่อคืนก็นอนไม่หลับค่ะ สำหรับผู้ชายคนพี่คุ้นหน้าคุ้นตาไหม ผู้ชายไม่คุ้นหน้าเลย ว่าไม่แน่ใจไม่รู้มาจาก เอาจริงนะถ้าดิฉันเป็นคุณนิพาพรดิฉันนอนไม่ได้อีกเลยนะ
กลัวจริงครับ คุณต่อให้นะมีกล้องสิบตัวที่ฉันก็ไม่กล้านอนค่ะเนี่ยค่ะพี่เขาบอกเลยนะ
ร้ายเนี่ยปีนเข้ามาดมอย่างเดียวแค่ดมหนู
ก็หลอนแล้วค่ะทรัพย์สินไม่มีอะไรสูญหายแต่
ขอให้ตำรวจจับตัวให้ได้ได้ไหม